สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะ มาเจอกันวันวิสาขบูชาเนาะ มาค่ะบูชา มาครับครับ
ตกใจหมดเลยคุณแม่ มาคะ มาคะบูชาค่ะ
บอกวันนี้ถ้าสมมุติมันตรงกับวันเพ็ญพุธ
วันเพ็ญพุธเนี่ยชาวเหนือเขาจะที่เขาจะไปตักบาทเที่ยง
คืนกันอย่างเงี้ย ถูกเขาถึงเชื่อว่า เออผมเห็นคุณลงรูปด้วย
วันนี้สมมุติใครมีพระอุปคุฎอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้
ที่เขาจะมีตักบาทเที่ยงคืนไงเดิมเพราะเขาเชื่อกันว่าพระอุปคุฎเนี่ยจะขึ้นมารับ
บาท นี่พูดถึงพระอุปคุตนะจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมรถเมย์
มดดำเคยทำพระอุปคุฎ เออ เออ สมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะ
นานมาก เออเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ฉันมีรูปด้วยเธอ
ก็คือชวนพี่ไปพี่ก็ไปด้วยก็คือต้องเอาทองเอาอะไรอย่างเงี้
ไปใส่เพื่อที่จะแบบหล่อขึ้นมาหล่อคือหล่อวันนั้นเลย
ยังเป็นงานหล่อเลยอะ ปรากฏทำไมระหว่างระหว่างที่เราหล่อเสร็จ
คนตะโกน ดูเมฆสิเหมือนพระอุปคุตที่กำลังรอเลย
พี่ก็อะไรวะอะไรวะบ้าเปล่าวะก็ มองหน้ามันพอเงยหน้าไป
ตกใจเลยเป๊ะ ไม่มี เธอยังมีรูปอยู่ไหม เขาบอกเธอเก็บรูปอยู่
ฉันไม่หารูปไม่เจอเลย หมายถึงเห็นก้อนเมฆเป็นลักษณะแบบนั้น
อย่างเงี้หรอคือไม่ได้คิดไปเองด้วยนะแต่มันเห็นอะมันคือมันมันเห็น
ยังมีอยู่ไหมรูปอะ เออเดี๋ยวเปิด เออเอามาหน่อยดิ
รูปอดีตอีนี่จะมีเยอะจริงจริง เดี๋ยวให้น้อง
ด้วยความบังเอิญเมปีสิบกว่าปีน้ำท่วม
มันติดปีปีน้ำท่วมใหญ่อะก็ ระหว่าง ทำทำอยู่อะน้ำก็ท่วมอยู่นั่นอะ ปี สี่
ใช่ป่ะมันไม่มีอยู่แล้วแต่ปีที่เราไปอะ
ที่ไปรออะข้างบนอะน้ำท่วมรอรอรอรอรอรอ
รอเทลงมาคือตอนนั้นที่น้ำท่วมกรุงเทพอะ ไม่คือเขา
ก็เอออย่างเงี้ยของเราก็เหมือนเป็นเกาะอยู่เหมือนกับอยู่ในสระน้ำ ก็คือเหมือนอยู่กับกลางน้ำจริง จริงจริง
ไม่มีคนตะโกนมีคนตะโกนแล้วก็ตกใจก็เลยดูก็เลยแบบกับ
นั่นแหละก็เป็นหล่อที่หล่อกับย่าหล่อกับ
หลอกกับย่าเนอะตอนนั้นย่ายังอยู่หรือย่ายังไม่ตาย
แล้วก็ไปถวายไว้ที่นครพนมอะไรอย่างนี้
วันนี้เขาก็เลยเชื่อพระอุปคุฎมีฤทธิเกี่ยวกับเรื่องให้มีกินให้มีใช้
ถือว่ามีถ้าบูชาพระอุปคุฎแล้วจะไม่อดไม่อยาก
แล้วพระอุปคุฎเนี่ยเป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งที่ยังไม่เสียชีวิตนะ
เขายังเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ถ้ามุติคุณมีโอกาสบูชาก็จะดีอะไรอย่างนี้
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนบุคคลนะ
ต้องใช้วิญญาณในการรับฟังรับชมนะครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของหมายจับหลานสาววัยสิบแปดปีนะครับ
ไปฆ่ายายตัวเองครับแล้วก็ยัดถังเพราะอยากได้เงินแสนนะครับ
อยากจะเอาเงินไปลงทุนสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ

ก็กรณีของงานพบศพนางสมศรีม่านกระโทกนะฮะ
อายุหกสิบสองปีนะครับหรือว่ายายหวานครับ
ไปถูกฆ่านะฮะแล้วก็ยัดถังพลาสติกสีฟ้าสองร้อยลิตร
แล้วก็นำมาทิ้งไว้ในพงหญ้าริมถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาท
โดยหลังเกิดเหตุนะครับหลานสาวหายตัวไปอย่างน่าสงสัย
ซึ่งทางตำรวจเองเนี่ยก็แกะรอยคลี่คลายคดีนี้นะครับ
จนสุดท้ายสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยได้
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกนารากรแซ่เอง
ท่านก็เป็นรองสมบัติสอบสวนอยู่ที่สพเดิมบาง
บวชนะครับได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
จับกลุ่มสองผู้ต้องหาคนหนึ่งครับชื่อว่านายปฏิพลจันทรมณฑลนะฮะ
อายุยี่สิบสามปี อีกคนนึงคือนางสาวเอนะฮะเป็นนามสมมุติอายุสิบแปดปี
ซึ่งคนนี้นะฮะเป็นหลานสาวของผู้ตายเองนะครับ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย สาเหตุเบื้องต้น เชื่อนะครับว่านางสาวเอนั้น
เป็นคนลงมือฆ่ายายจริงจริงเพราะอยากได้เงินที่ตานั้น
ให้ยายมาประมาณสักหนึ่งแสนบาทอืมเพื่อจะเอาลงไปลงทุนนะฮะ
สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็อยากจะแยกย้ายออกจากยายด้วย
เนื่องจากยายเนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบขี้บ่นชอบดุชอบว่า
ส่วนมูลเหตุที่แท้จริงตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวน
ก็ถังน้ำเงินเนี่ยอ่าเนี่ยแหละฮะคือใส่ศพยายอยู่นะฮะ

ซึ่งก็มีผู้ต้องหาเนี่ยนั่งอยู่ภายในรถด้วยนะครับ
พร้อมกับแวะซื้อปุ๋ยแล้วก็ดินในจังหวัดนะฮะ
เพื่อเอาไปปิดด้านบนของถัง
อย่างไรก็ตามครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ในวันพรุ่งนี้ครับเวลาประมาณสักบ่ายสองโมง
ทางพลตรวจโทษธนายุทธ์ วุฒิจรัสธรรมรงค์นะครับ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ

ก็จะร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มตัวสองผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ

ที่บริเวณด้านหน้าสพเดิมบางนางบวชนะครับ

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดเกิดเหตุ
อืม นั่นแหละ เนี่ยฮะ
สรุป ดูสิแล้วคนนั้นเขาเขาเป็นลูกลูกของลูกเลี้ยง
ก็คือเป็นหลานแต่แบบใจร้ายมาก

เขาเลี้ยงมาถึงขนาดว่าเด็กคนนี้มาเรียนหนังสือเนาะ

แล้วเสาร์อาทิตย์ก็เลยกลับอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่นี่นี่ย่านะ

ย่าต่อว่าต่อขานเห็นไหมยายนะยายต่อว่าต่อขาน

แล้วก็พลั้งมืออะพลั้งมือออกไปจนทำเขาตาย
คือคือจะพลั้งผมดูแล้วไม่ได้พลั้งมือนะ

คือถ้าไม่พลั้งมือคือเป็นการตั้งใจคืออีกแบบนึงนะฮะ
คือยายถูกหวยฮานอยมาล่ะเอาพูดตรงอะ
ยายถูกหวยฮานอยมาเขาบอกถูกเป็นแสน
แต่ในตามเนื้อข่าวบอกว่าตาเนี่ยให้ยายมา

เนี่ยต้องต้องเดี๋ยวต้องไปลองเช็ค ต้องไปเช็คว่า
ตอนนี้มีสองกระแสว่าถูกหวยฮานอยมาเป็นแสน

แล้วก็เตรียมตัวที่จะหลบหนีออกไปทางแม่สอด

แต่ดูทรงแล้วแบบนี้น่าจะเจตนาฆ่า

ก็ยัดถังไว้ตอนแรกก็เหมือนกับว่ามัดผ้าห่มเนี่ยสองชั้นด้วยนะ
ชั้นแล้วก็เหมือนกับมีความรู้
ว่าเอาปุ๋ยปุ๋ยที่มันย่อยสลายซากพืชซากสัตว์น่ะเอา
ไว้ข้างบนเพื่อที่จะให้ย่อยสลายศพ
กว่าจะเจอนี่คือห้าวันสี่ห้าวันแล้วนะ

สรุปช็อกคือเป็นหลานแทงตัวเอง
หมายถึงเลี้ยงดูมาตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่เด็ก
ขนาดเด็กคนผู้ฆ่ามาเรียนหนังสืออะเม
ยายยังมาเช่าห้องเพื่อที่จะมาดูแลหลานคนนี้เลย
ก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าคนพูดโอ้โหทำไมแบบว่า
จิตใจอำมหิตผิดมนุษย์มนาขนาดนี้ จริง อืมอำมหิตเหมือนคุณเนี่ยแหละอะไป เดี๋ยวติดตามกัน ต่อว่าจะเป็นอย่างไรๆโอ้หนุ่ม ถ้าฉันอำมหิตอย่างเธอนี่เอาเขาเรียกว่าอย่าพูดเลยวันพระ เอาเรื่องเด็กชายสองขวบเนี้ย

เด็กผู้ชายสองขวบนะคะเรียกว่าจมน้ำเสียชีวิตที่บ้านพักภูวิลล่าที่พัทยาในขณะที่ตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยกำลังถ่ายทำคอนเทนต์อยู่จนไม่
ได้ดูลูกปรากฏว่าลูกจมน้ำในสระว่ายน้ำในภูวิลล่า อันนี้จากข่าวจากข่าวแรกที่ออกมานะจากข่าวแรกที่ออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะก็เป็นกรณีที่มีเด็กชายอายุสองขวบ
มน้ำเสียชีวิตในสระว่ายน้ำนะคะ
ภายในบ้านพักภูวิลล่าซอยพระตำหนักสี่เมืองพัทยา
ก็คือเกิดขึ้นในคืนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

พ่อและของแม่เนี่ยกำลังถ่ายรูปอยู่ชั้นบน
แล้วก็ปล่อยให้ลูกเล่นน้ำอยู่ที่ชั้นล่าง
ล่าสุดนะคะจริงต้องบอกว่าวันนี้
กุมภาพันธ์เป็นวันคล้ายวันเกิดสามขวบของน้องวีโอ
ซึ่งทางครอบครัวเองก็ได้มีการจัดงานวันเกิด
แล้วก็เป่าเค้กให้ลูกชายในงานศพค่ะ
อย่างไรก็ตามมันมีกระแสออกมาต่างนานามาก
แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมีทั้งแสดงความเสียใจ
แล้วก็มีบางความเห็นที่ตำหนิพ่อแม่เด็ก
มัวแต่ทำคอนเทนต์จนลูกจมน้ำ
ซึ่งก็มีหลายคนเห็นใจแล้วก็มองว่าการถ่ายรูปนั้น
เป็นงานของคุณพ่อคุณแม่เขาเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นช่างภาพ
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็เป็นอุบัติเหตุ
ไม่ควรซ้ำเติมครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีก
มีการโพสต์ภาพแห่งความประทับใจเกี่ยวกับลูกชายสุดที่รัก
พร้อมกับเขียนข้อความระบุว่าแฮปปี้เบิร์ตเดย์วีโอ
เจ้าหนูที่ชอบร้องให้พ่ออุ้มตลอด
เจ้าหนูที่ชอบร้องโวยวายให้พ่อซื้อของเล่นเยอะ
เจ้าหนูที่ร้องตามตลอดเวลาพ่อจะไปไหน
เจ้าหนูที่นั่งเฝ้าพ่อไม่ไปไหน
หนูน้อยที่นอนบนแขนพ่อทุกคืน
พ่อเจ็บจนจะไม่ไหวแล้ววีโอ
ซึ่งจริงทางด้านของคุณแม่น้องนะคะก็คือ
นางสาวิยดาอายุยี่สิบแปดปีคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าเด็กชายชะวนากรหรือว่าน้องวีโอเป็นลูกชายคนโตของตน

โดยเวลาไปทำงานถ่ายแบบที่ไหนเนี่ยก็จะพาไปด้วยตลอด
ซึ่งน้องวีโอเป็นเด็กที่ขี้อ้อนมากไม่ใช่เด็กดื้อ
แต่จะมีคนคอยดูแลตลอดไม่เคยห่างสายตา
ในวันเกิดเหตุจริงเนี่ยตั้งใจจะไปพักผ่อนในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทย
ซึ่งก็มีทั้งตัวคุณแม่เองสามีน้องสาวพี่เขยพี่สะพ้าย

ซึ่งในตอนนั้นทุกคนกำลังจะเตรียมพ็อปในการถ่ายรูปค่ะ
แต่เด็กก็ไม่ได้ห่างตัวเองมาก
ยืนยันว่าเวลานั้นยังไม่ได้มีการดื่มเบียร์หรือว่ากินข้าว

ไม่รู้ว่าลูกชายตกลงน้ำไปตอนไหนเพราะว่าไม่ได้ยินเสียง
ตนหันขวับไปอีกทีก็เห็นว่าลูกตกลงไปแล้ว
จึงรีบดึงตัวขึ้นมาแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจด้วยตัวเอง

ส่วนการที่สังคมตั้งคำถามว่าตนไม่ได้ใส่ใจลูกเนี่ย

คุณแม่บอกว่าตนอยากจะชี้แจงว่า
ตนดูแลลูกมาอย่างดีตลอด
ทุกวันนี้ขยันทำงานเพราะว่าลูกทั้งนั้น
ตนไม่สามารถห้ามความคิดใครได้แต่อยากให้เห็นใจ
เพราะว่าตนคือคนที่เสียลูก
สภาพจิตใจของตนในตอนนี้คือเสียใจมากนะคะ

ตอนนี้ก็ได้แต่โทษตัวเองที่ประมาท

ส่วนเรื่องของภูวิลล่าที่มีกระแสว่า

จะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า

แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงน้องตกน้ำ

แต่ก็เอาง่ายเขาก็ทำคอนเทนต์นั่นแหละ
ก็อย่างที่ตอนนี้เสียงแตกไปสองส่วนเหมือนกัน

ก็ปรากฏว่าพอไปเห็นรูปคุณแม่ถ่ายรูป

แล้วอะแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ทำ
แล้วในขณะที่เขากำลังจะทำงานของเขาอยู่อะ

ที่แบบน้องเล่นเล่นในสระว่ายน้ำประมาณสักทุ่มหนึ่งอะค่ะก็จะมีภาพที่คุณแม่ลง
ก็คือเป็นน้องน้องกำลังแบบเล่นน้ำ แต่เห็นบอกว่าเขามีไปดูกล้องวงจรปิดมา
ไม่ใช่เหรอตอนเนี้ยมีใช่ไหม เขาบอกว่าเหมือนน้องอะ
ตกไปประมาณสักนาทีเองประมาณนาทีหนึ่งแต่ว่า ตอนแรกก็มีการถกเถียงว่าน้องน่าจะตกไปนานหรือเปล่า
ห้านาทีสิบนาทีหรือเปล่าตอนเนี้ยแต่ล่าสุดเนี่ยก็คือมีอย่างอย่างเช่นแบบอันเนี้ยนะฮะ
ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกันเป็นความรู้สึกแบบหมอแมวนะฮะ
เขาได้มีการโพสต์นะฮะบอกว่าไอ้เรื่องจมน้ำในเด็กเนี่ยนะฮะ
อ่านจากหลายโพสต์มาเนี่ยรู้สึกว่ามีคนเข้าใจผิดเรื่องการจมน้ำในเด็กพอสมควร
เด็กเล็กมีความเสี่ยงต่อการจมน้ำสูงกว่าเด็กโตและผู้ใหญ่มากนะครับตัวเลขที่เขียนเขียนกันอยู่
อยู่ที่ไม่เกินยี่สิบถึงสามสิบวินาทีตัวเลขนี้ไม่ได้แปลว่าถ้าตกลงไปในลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ
สามสิบวินาทีแล้วจะไม่ตายนะฮะแต่หมายความว่าถ้าเกินสามสิบวินาที
เด็กเล็กมักจะหมดสภาพในการช่วยเหลือตัวเองและหายใจนะเอาน้ำเนี่ยเข้าไปในปอด
แล้วก็จะจม นะฮะถ้ากรณีโชคไม่ดีเด็กจมลงไปปุ๊บแล้วหายใจน้ำเข้าไปทันที
ก็หยุดหายใจได้เหมือนกัน อืมเนี่ยนะครับเอ่อแม้ส่วนมากนะฮะ
ของเด็กที่ตกน้ำนิดเดียวจะไม่ถึงแก่ชีวิตแต่ก็ไม่ใช่ว่าการตกลงไปวูบเดียว
จะไม่เป็นอะไรถ้าจังหวะไม่ดีเด็กสำลักน้ำทันทีกลั้นหายใจไม่ทัน
ก็หยุดหายใจได้เหมือนกัน ขั้นแรกนะฮะในการช่วยเหลือเด็กจมน้ำ
คือการเอาเด็กเนี่ยขึ้นจากน้ำทันทีดูว่ารู้ตัวหรือไม่ถ้าไม่รู้ตัวหมดสติ
ให้ผายปอดก่อนเพื่อจัดการเอาน้ำที่อยู่ในทางเดินทางหายใจเนี่ย
เอาออกมากดหน้าอกทำทีหลังว่าอย่างนั้นนะครับ
ที่ต้องเขียนเพราะอ่านจากหลายความเห็นมีคนที่มั่นใจมาก
และเข้าไปต่อว่าพ่อแม่เด็กว่าต้องปล่อยเด็กทิ้งไว้นานแน่
และหลายคนก็แสดงความเห็นในทำนองว่าการจมเล็กๆน้อยๆไม่ได้อันตราย
ถ้ามองเห็นเด็กจมลงไปกับตา ซึ่งความเชื่อนั้นอันตรายมาก
เพราะในความจริงวูบเดียวก็ตายได้ ปลอการจมน้ำ
ไม่ได้เกิดเฉพาะกับสระว่ายน้ำนะครับการจมน้ำในเด็ก
เกิดได้แม้กระทั่งน้ำที่ตื้นแค่หนึ่งถึงสองนิ้วกับสิ่งที่อยู่ในบ้าน
มีได้ตั้งแต่อ่างอาบน้ำเด็กสระน้ำแบบเป่าลมบ่อปลานะฮะ
คือยิ่งเด็กตัวเล็กเนี่ยยิ่งพื้นที่อยู่ในลักษณะแบบที่เด็กลื่นลงไป
แล้วขึ้นไม่ได้อันนี้ยิ่งอันตรายมาก อืม ต้องดูแลแบบใกล้ชิดเนาะ
อะพักสักครู่นะไปครบตรงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
นะครับมาคุยเรื่องเมื่อกี้ต่อเมื่อกี้คือเขาลงกันเอาไว้ ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ต้องบอกว่า เราต้องคอยดูแลเด็กเล็กอยู่ตลอดเวลา
อืมจะบอกว่าจะเสี้ยววินาทีไม่เสี้ยววินาทีจะนาทีตอนมันไม่ได้เลยไง
คือเด็กอะ ถูกไหมฮะคือบางทีเอาง่ายบางคนอะเอานิ้วแยงปลั๊กไฟ
ไม่รู้เรื่องนะบางคนแบบไปเล่นอะไรตกน้ำตกท่าอะไรอย่างเงี้ย
บางทีผู้ใหญ่เนี่ยจำเป็น จะทำอะไรก็ต้อง ต้องดูแลอยู่ตลอดอะเด็กอะ
คือแล้วเด็กวัยสองขวบนี่เร็วมากนะ เร็วมาก อืม วิ่งกันได้ยังสองขวบได้แล้วเนาะ
เดินแล้วค่ะ คือคือสองขวบนี่เดินได้แล้วเนี่ยวิ่งน่าจะวิ่งได้แล้วด้วยนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะ
เออแล้วก็เหมือนกับซึ่งยิ่งเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะแบบเหมือนแบบแข็งแรงกว่าเด็กผู้หญิงอะ
เวลาที่แบบจะทำอะไรจะเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะฮะ
อันนี้สำคัญมากมากเลย แต่ในในเรื่องของกรณีของคุณพ่อคุณแม่น้องวีโอจริงต้องบอกว่าตัวเขาเองเขาก็เสียใจมาก
อันนี้คือบางคนแบบว่า ไปต่อว่าต่อขานเขาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบ
ก็ต้องลูกตายอะเพราะว่าจิตใจห่อเหี่ยวอยู่แล้ว

เยอะเหลือเกิน ตอนนี้กลายเป็นแบบปีของท้าเวสสุวรรณกับพญานาคจริงๆนะ

นี่ไงนี่ไงคะ มีอีกหนึ่งขาพาดขึ้นมาไขว้ขาอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นสองขาที่ยืนอยู่

องค์นี้สร้างตั้งแต่ปีห้าศูนย์มาเสร็จในปีห้าหนึ่ง
ความสูงเนี่ยสามเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งพระครูอุดมสมุทรคุณเนี่ยนะจัดพิธีเบิกเนธอะไรนะฮะ
อุดมสมุทรคุณนะฮะจัดพิธีเบิกเนธ
โดยการนิมนต์เกจิอาจารย์มามากมายเนี่ยแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่นะฮะ
จากเขาบอกมาจากท่าฉลอมท่าฉลอมก็คือสมุทรสาครเนี่ยนะครับ
เขาก็นำประทัดเนี่ยมาแก้บนหลังจากที่นางเนี่ยถูกได้โชคสามตัวตรงตรงอืม
จากงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ชาวบ้านจากเรียกได้ว่าบางสมบ้าง
จุดประทัดแก้บนหนึ่งแสนสองหมื่นนัดอืม
เพื่อแก้บนเช่นกันโดยได้เลขหางประทัดเดี๋ยวนี้เขาดูกันเลขหางประทัดกันใช่ไหม
กับแปดสองห้า นี่ไง จุดนะ อุ้ยเลย
จุดเริ่มต้นจริงของท้าเวสวันนี้อยู่ที่สมุทรสงครามจริงไหม
อยู่ที่พุทธชินราช องค์แรก ที่พี่เคยไปถ่ายทำรายการของพี่ใช่ไหม

แปดสามใช่ไหมที่เมื่อกี้พี่ แปดสองห้ากับเก้าศูนย์ เขาว่าอย่างนั้น
ก็ดูซิว่างวดนี้เป็นไงก็มีคนถูกกันเยอะเขาว่าอย่างนั้น
เพราะว่าที่วัดจุลามณีปิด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

ฝากทางทีมข่าวมาบอกไปบอกหมอปลาหน่อยสิให้มาช่วยหน่อย
ลูกสาวเธอมีอาการแปลกเหมือนกับถูกคนผีเข้า
ชอบแลบลิ้นปลิ้นตา
คือแม่เนี่ยบอกนะตั้งแต่เด็กจนโตลูกสาวไม่เคยเจ็บป่วย
แต่เมื่ออายุครบสิบแปดปีนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาล
ด้วยอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก
รักษาตัวนานอยู่สามเดือนหลังจากนั้นตาย
ซึ่งระหว่างการเตรียมจัดงานศพอยู่ๆลูกสาวเนี่ยนะฮะ
ฟื้นขึ้นมาจากนั้นเริ่มมีอาการแปลก
รวมถึงอยากกินใบไม้อยากกินใบไม้
นี่คือตอนที่แม่ไปเรียกน้องออกมานะฮะ อยากกินใบไม้
ไปเรียกผู้หญิงคนนี้ออกมาผู้หญิงก็อยู่ข้างในนะ
เก็บซ่อนตัวอยู่ อะสุดท้ายก็คือเปิดออกมานะครับ
ตอนเปิดออกมาเนี่ยก็อาการก็ปกติดีไม่มีอะไรนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยไปถามร่างทรงร่างทรงบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยมีสัมภเวษีติดตามตัวมา

เป็นป่าช้าเก่าแล้วมีคนตายเนี่ยบ่อย
เริ่มจากสามีของตัวเองครับผูกคอตายนะฮะ

เนื่องจากลูกสาวเองเนี่ยมีอาการเหม่อรอย
บางทีก็ฉุนเฉียวผิดปกติจากอุปนิสัยเดิม

เลี่ยมแล้วก็คล้องคอลูกสาวเอาไว้

ก็พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบรอบบ้าน

ล่าสุดหมอปลารับคำครับ
บุกไปถึงที่ อ้วกไหม

คุณเรียกคนอะไรคุณปลาฮะ ไปขุดอีกแล้วเหรอ

คุณปลาคุณปลาก็คุณปลา

ก็คือไปขุดจอมปลวกแล้วอะไรเกิดไปขุดแล้วเป็นยังไงบ้างคะอืมยังไม่

ไม่ใช่อ่าเดี๋ยวนะ หมอปลา อะนี่ ขุดละขุดละ

น้องที่เขามีอาการนะผมปิดไว้ก่อน

นี่ เห็นไหม อ่านี่

ขุดนะอ่าขุดใหญ่เลยนะ แล้วมันช่วยได้ไหม

ต่อไปเป็นยังไงนะครับว่าตัวน้องมีอาการเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเมื่อกี้ที่หมอปลา
ไปขุดจอมปลวกเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เจออะไรข้างในไหมคะไม่มี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัวน้องยังไม่เป็นไรแต่หมอปลาบอกหมอปลา
หายใจไม่ออกเหนื่อย ขุดดินขุดดิน เพราะเหนื่อยไปจะขุดดิน
ปีศาจร้ายรังความไม่รู้อืมก็ยังไม่อ้วกดิยังไม่แย่
ยังไม่แย่นี่ ใช่ไหมล่ะก็ยังปกติอยู่ ผมไม่ไหวผมไม่ไหวปกติ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วแรงมากแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง
หมอปลาก็โดนเล่นอยู่เหมือนกันค่ะอืมก็ดูวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
คนที่ออกทีวีเยอะที่สุดอะปกติจะต้องมีคู่รักดาราอืม
กลายเป็นคู่หมอปลากับเมียออกตั้งกี่รายการแล้วอืม แต่วันนั้นเขาไปเจอพี่หนุ่มวันวันวันวันวาเลนไทน์อะ
ใช่ เขาก็ไปนั่งคุยกับทางทางพวกทนาย เขาไปทำไมคะ
คือจริงจริงแล้ววันนั้นน่ะมันคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
วันนั้นที่ไปกันเนี่ยมันจะมีทนายเดชากับทนายตั้มเนี่ย อืม
คือของคนนี้เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานเออแล้วก็คือต่างคนต่างฟ้องเนี่ย
ฟ้องคือเรียกว่าไล่ถอนกันเหนื่อยอะ เออสองของฝ่ายนะต่างคนต่างฟ้องกัน
ทีเนี้ยอ่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาไปขึ้นศาลเอ่อทนายเดชาแกก็เหมือนแบบ
น้อยกว่านะบอกตั้มพี่ขอโทษแล้วกันนะไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย
คือพี่ก็รู้สึกแบบไม่ดีอะเรา เลิกเลิกลาต่อกันเถอะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะ
งั้นมันก็ชีวิตมันวิ่งกันอยู่อย่างเงี้
ขึ้นศาลทั้งสองสองฝ่ายเนี่ยไม่รู้กี่คดีแล้ว

นายตั้มแกก็รับไหว้แกก็บอกโอเคแบบ
ผมเป็นน้องแล้วพี่มาขอขอโทษแบบนี้เนี่ย

ในเมื่อพี่ใจแบบนี้ผมก็ผมก็ใจกับพี่ก็คือ

ต่างคนต่างถอนฟ้องกันก็จับมือกันไป
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยนัดกินข้าวนัดกินข้าวกันวันวาเลนไทน์
ทีนี้พี่บอกว่าเดี๋ยวผมไปด้วยนะ

พอถึงเวลาก็โทรเนี่ยจองไว้แล้วต้องมานะเพราะเดี๋ยวหมอปลาจะมาด้วย
คือที่หมอปลาไปเนี่ยเพราะหมอปลาเองเนี่ยก็
เหมือนกับมีอะไรติดอยู่ในใจกับอาจารย์เดชาด้วยเหมือนกัน
ก็เลยไปเพื่อที่จะไปเคลียร์เหมือนกันว่าเออมันจะได้จบกันไป
นึกออกว่าคนมันเจอหน้ากันมันอะไรอย่างเงี้
แล้วแบบพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าหมอปลารู้สึกว่ามันมัน
มันก็ถ้าเกิดเราได้ไปคุยกันไปเคลียร์ไปกินข้าวกัน
อย่างน้อยมันจะได้แบบ ปรับความเข้าใจกันปรับความเข้าใจอะไร
จะได้ไม่ต้องมานั่งด่ากันไปด่ากันมาผ่านสื่อผ่านอะไรอย่างเงี้

บอกเขาบอกไม่มีแล้วเขาก็มีการจับไม้จับมือว่า
ต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะห้ามกลับมาแทงกันแล้วนะ

เนาะจะมีคนกลางนิดนึง
เป็นคนกลาง เออก็ก็ก็ไปกับเขาก็ไปกันเยอะไป
มีทนายเจมส์ทนายเกิดผลทนายรณรงค์
ทนายตั้มทนายรัชพล ทนายเดชาไปกันเยอะ
วันนั้นเห็นภาพมานึกโอ้โหพี่หนุ่มแบบว่า
ว่าแบบเชิญทนายมาจะมาช่วยคดีคุณแม่

วันนั้นคุณแม่ขึ้นไปคุณแม่เดินหน้าตั้งเลยนะ

ฮะ เขาเป็นโจทย์นะเขาต้องเลื่อนใช่ไหมเขาก็เลื่อนได้คุณก็ต้องไปอีก

เอ้าเมื่อกี้มีแฟนรายการส่งมาขอบคุณมากนะคะ
บอกเรื่องของวัดจุลามณีก็คือปิดถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
เปิดอีกทีคือยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ
ไปดูตะเคียนทองยักษ์กันบ้างค่ะ
เคียนทองยักษ์สองร้อยปีโพแม่น้ำแม่กรองนะคะ
ชาวบ้านรู้แห่ขอเลขเด็ดกันเพียบเลย
ลานวัดบ้านทองจังหวัดกาญจนบุรีมีชาวบ้านเดินทางมาทำบุญนะคะ

แล้วก็ทราบข่าวว่าพบต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่จำนวนสองต้น
อายุประมาณสองร้อยปีโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กรอง
ก็เลยมาไหว้สักการะขอโชคขอลาบค่ะ
โดยต้นแรกเนี่ยมีความยาวสิบเจ็ดเมตร
วัดรอบต้นได้สามร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ
ส่วนต้นที่สองมีความยาวสิบหกเมตร
วัดรอบต้นได้สองร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
มีน้ำหนักต้นละประมาณสิบตันนะคะ

คันแรกเนี่ยนะคะเลขทะเบียน แปด แปด
รถเคนคันแรกหมายเลขทะเบียนเจ็ดสอง
แล้วก็รถเคนอีกคันเนี่ยทะเบียนหกสี่
เก้า ส่วนทูบที่จุดบวงสวงเลขสามแปดแล้วก็เก้าหก
ทางด้านนายบุญศรีวงติ่งชุดปฏิบัติพิเศษทางน้ำ
มูลนิธิพิทักการก็มีการเปิดเผยค่ะ
บอกว่าทีมงานเนี่ยได้รับการประสานจากวัดบ้านทอง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้กาญจนบุรี
อนุญาตให้นำขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กรอง
โดยในการปฏิบัติงานไม่มีอุปสรรคอะไรเลยค่ะ
ยืนยันว่าไม่เคยเจอต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนนะคะ

เบรกกันหน่อยฮะเดี๋ยวกลับมา โอเคครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ออร์แกนิคโรสแมรี่และออร์แกนิคคาโมมาย
วันนี้ประเด็นเรื่องของการ

เหมือนเปลี่ยนชื่อกรุงเทพมหานคร
ก็เรียกว่าทำเป็นประเด็นในโลกทวิตเตอร์มากมายนะคะ

เขามีการออกมาชี้แจงประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงกรุงเทพเนี่ย
แค่ทำเป็นมาตรฐานราชการนะคะ
จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการร่างประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องของการกำหนดชื่อประเทศดินแดนเขตการปกครองแล้วก็เมืองหลวงค่ะ
ตามที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภาเสนอ
โดยสาระสำคัญของร่างประกาศมีการยกเลิกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็คือที่ลงวันที่เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
แล้วก็ให้ใช้ประกาศสำนักงานราชบัณฑิตยสถาน
เรื่องกำหนดชื่อประเทศดินแดนเขตปกครองที่ลงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมีชื่อของเมืองหลวงของประเทศไทยจากเดิม

ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะเขาจะเขียนว่ากรุงเทพมหานคร
อันนี้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ
มีการเปลี่ยนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกรุงเทพมหานคร
ก็คือแก้ไขชื่อเมืองหลวงโดยเก็บชื่อเดิมเอาไว้ในวงเล็บ
ล่าสุดนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าเรื่องของชื่อเมืองหลวงกรุงเทพ
ราชบัณฑิตยสภาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก

จากเดิมที่ราชบัณฑิตกำหนดเอาไว้

ใช้คำว่ากรุงเทพมหานคร

เพื่อใช้เป็นมาตรฐานทางราชการเท่านั้น

ก็มีการชี้แจงเรื่องดังกล่าวเพิ่มเติม
ระบุบอกว่ากรุงเทพมหานคร

กรุงเทพมหานครที่เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษ

ใช่ค่ะ ก็ เขาจะเปลี่ยนทำไมอะ ครบยี่สิบกว่าปีพอดีเหรอ หรือเปลี่ยนเปลี่ยน
ครบเออสองร้อยเท่าไหร่ปีนี้ปีสองร้อยเท่าไหร่หกสี่ สองร้อยสี่สิบปีกรุงเทพมหานคร

อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ถามว่า

ถ้าสมมุติเราซื้อตัวอย่างเงี้ยสมมุติเราซื้อตัว
เมื่อก่อนเราเขียนว่าแบงคอกใช่ไหมอะจาก

แต่คราวนี้ถ้าสมมุติเขาเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครแบงคอกล่ะ

ปรับไม่ได้เปลี่ยนใช้คำนี้ต้องแบบว่าปรับ

แบบหนึ่งแบบแรกคืออันหนึ่งถูกไหมคะ

เนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่ามันจะต้องไปนับเลขโหรศาสตร์หรือเปล่า
ว่ามันจะตกเลขอะไรคือมีมีคอมเมนต์แบบ
หลายคนที่แบบถกเถียงกันในประเด็นนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
แล้วต่อไปถ้าเกิดว่าเราสั่งของจากต่างประเทศจะเข้ามา
เราต้องใส่ว่ากรุงเทพมหานครใช่ไหม

ก็ต้องวงเล็บอย่างงี้แบงคอกอย่างงี้ป่ะ เออ

เขาเปลี่ยนจากย่างกุ้งเป็นเป็นเนบิดอร์ไปเลย
เปลี่ยนทั้งเมืองหลวงเปลี่ยนทั้งชื่อเมืองหลวงเลย

เพราะว่าหลายคนจะบอกว่ามันยาว

เพราะปกติถ้าถามว่าแบบเรามาจากไหน
เราก็จะบอกว่าแบงคอกใช่ไหมปกติ

อย่างตอนนี้ใช้ได้ทั้งสองอย่าง หรือกรุงเทพมหานครไง

เราใช้กรุงเทพมหานครวงเล็บแบงคอก

กรุงเทพมหานครหลักหรือแบงคอกหลัก
กรุงเทพมหานครก็วงเล็บแบงคอก
คนต่างประเทศที่เขาเห็นเวลาส่งมาก็ต้องดูที่แบงคอก

ก็คือหรือเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อกรุงเทพมหานครไหม
แบงคอกเราวงเล็บไปเพื่อเพื่อความจำ
คอกก็คือความจำที่คนเคยจำมาก็คือแบงคอก
อาจจะให้เขาให้ความหมายว่าคือที่เดียวกันนั่นแหละ
เราขยายอะไรเราจะวงเล็บเพิ่มถูกไหมครับว่าอันนี้คือรากศัพท์เดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ต้องต้อง
เราก็ไม่เข้าใจเนอะ

มันมีที่ให้นิดเดียวอะแม่ ไทยแลนด์

แต่ว่าในราชการเองเขาอาจจะ
ต้องมีการใช้คำว่ากรุงเทพมหานคร
แบบทับศัพท์ภาษาไทยไปเลย
ก็ใช้เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษไป
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าดวงเมืองมันเปลี่ยนหรือเปล่า
ดวงเมืองเปลี่ยนเดือนเมษายนนี้ถูกต้องไหมล่ะ
เขาบอกดวงเมืองไทยเปลี่ยนเมษายนนี้เท่ากับ

แต่มีความคิดเห็นที่แสดงความคิดเห็นแบบนี้ออกมาเหมือนกัน

ชื่อตอนนั้นเขาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าใช่ไหมล่ะ
สองห้าสี่สี่ค่ะอันนั้นคือลงวันที่นั้นก็เท่ากับสิบเอ็ดปีผ่านไป

เป็นชื่อที่เรียกเมืองหลวงสมัยก่อน

ใช่นี่ไงกรุงเทพคือชื่อจริง
ก็คือบางกอกก็คือชื่อที่เรารู้กันถูกไหม
มาจากบางกอกใช่ก็เมื่อก่อนเรียกบางกอก

บางกอกก็ส่งแบงคอก แบงคอก
พี่โนธนึกว่าป้ารัตนามา
พี่โน๊ตพี่โน๊ตพี่นีโน่พี่นีโน่พี่นีโน่

ให้ดูแลลูกซักผ้าเก็บขี้หมา

คือเรื่องนี้คุณผู้ชมครับมันกลายเป็นประเด็นร้อนนะฮะ

จนเกินขอบเขตหน้าที่ของความเป็นครู
โดยคณะครูในโรงเรียนรู้สึกอึดอัดมากนะฮะหลังจากที่ผอคนใหม่
เพิ่งย้ายเข้ามาสั่งห้ามครับไม่ให้ครูในโรงเรียนเนี่ยหยุด
ทั้งในแล้วก็นอกเวลาราชการ
ให้คอยดูแลลูกแล้วก็สัตว์เลี้ยง
เก็บอุจจาระ ใช้ทำงานบ้าน
ซักเสื้อผ้าให้กับคนในครอบครัวรวมถึงชอบใช้คำพูดจานที่หยาบคาย
แล้วก็มีอารมณ์โมโหร้ายอยู่เสมอ
อีกทั้งยังมีการใช้รถตู้ส่วนตัวของส่วนกลางของโรงเรียนเนี่ยนะฮะไปรับส่งลูกทุกอาทิตย์
โดยมีการเบิกบินนะฮะจากงบโรงเรียน
นอกจากนี้ครับยังไปท่องเที่ยวกับแฟนชาวต่างชาติหนึ่งเดือน
แบบไม่ขออนุญาตจากต้นสังกัดด้วยและให้ครูเนี่ยอยู่นอนเฝ้าลูกให้
หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับปรากฏว่ามีครูและนักเรียนในโรงเรียน

ล่าสุดเลยคุณผู้ชมครับนายชัยวัดตั้งพงศ์นะฮะ
ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ
ท่านก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นที่โรงเรียนในเขตอำเภอเทพสถิตนะฮะ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะครับ

ซึ่งคาดว่าสรุปเรื่องราวเหล่านี้ภายในเจ็ดวันนะฮะ
หากพบว่ามีความผิดด้านใดที่เกี่ยวข้อง
จะต้องมีมาตรการลงโทษทางวินัยกับทางผู้กระทำความผิดในครั้งนี้ต่อไป
ต้องไปดูเพราะว่า อันนี้ครูเขาร่อยกรองกันเองเลย
ครูเขาล้อมผอไปใช้เขาเยี่ยงธาตุนะให้เก็บขี้เก็บเยี่ยว

ให้เลี้ยงลูกให้แบบโอ้โหต่างนานาไม่ให้หยุด
ผอมีเขาเรียกว่ามีผลต่อการประเมินขั้นไงตอนสิ้นปีแม่
ว่าจะได้สองขั้นเต็มหรือว่าสามขั้นอย่างนี้
แต่ปกติเขาก็มีการแบ่งหน้าที่กันแบบชัดเจน

หรือแบบไม่มีสิทธิ์ต้องไปเลี้ยงลูกผอด้วยเหรอ?
หน้าที่ของ คุณครู หน้าที่ของ คนทำความสะอาดให้อะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะ ถูก

กันอะมาวันนี้เราไปดูแฟนเพจหมอแหลปแพนด้าฮะหมอแหลปแพนด้าเขาได้แชร์โพสต์ข้อความ
ที่ประกาศตามหาเด็กเอ็นที่เรียนหรือจบจากห้าคณะดังนี้
แพทยศาสตร์ ทันตแพทย์ เภสัชศาสตร์สัตวแพทย์สถาปัตย์ว่ะ
แล้วถ้าสมมุติคุณเอาเสื้อกราวไปด้วยเนี่ยคุณจะได้เงินเพิ่มแปดพันบาท
เพื่อ โดยหมอแหลปก็เขียนระบุเลยฮะต้องรูดเสาน้ำเกลือด้วยไหม นั่นตามหาเพราะ

ซึ่งหลังที่โพสต์เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากจริง

พูดคุยสนุกรับรักงานบริการทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือเปล่า
แล้วหมอเรียกแต่ละอย่างเนี่ยหมอนักสัตวแพทย์หมอฟัน หมอแบบว่าหมอเภสัชใช่ไหม
แล้วสถาปัตย์จะเอาไปเอ็นอะไรวะ

จะเอาไปเอ็นอะไรแล้วก็สมมุติเอาชุดกราวมาชุดหมอฟันชุดอะไรมา

พัน บาท ถ้าจำไม่ผิดหมอปลาเขาจบวิศวะใช่ไหมพี่หนุ่ม จบวิศ

แล้วก็คือถ้าเกิดเอาชุดกาวใส่ไปด้วยก็ได้เพิ่มอีกแปดพันเหรอแม่

ไม่รู้อะแต่นี่ก็คือถ้าเอาชุดกาวไปเขาเพิ่มอีกแปดพันเขาบอก

ใครจะไปวะคนเขาเรียนหมอใครจะไปกันนะ
เดี๋ยวนี้ไม่รู้ มันมันลงมันช้ำจริงหรือเปล่าเนี่ย

นี่หมอแหลปก็เลยบอกต้องรูดเสาน้ำเกลือด้วยไหม

ทันตแพทย์เภสัชศาสตร์สัตวแพทย์สถาปัตย์นำเสื้อกาวมาด้วยแปดพันบาทแค่นั้นเองข่าวไม่มีอะไรแล้วแล้วเราก็ไม่รู้อะไรต่อไป

ดูเด็กเอ็นราคาเท่าไหร่แม่ เขา ไม่รู้ ก็ไม่ได้ เขาไม่ค่อยรู้แล้ว เขาไม่ได้เป็นคนจ่ายเองลูกน้องเขาจ่าย
เขายืนเต็มบ้านเนี่ย รุดมาลงยืนเต็มบ้านเนี่ย เขาถ่ายคลิปเว้ย โอ้ โหนี่ ถ่ายคลิปทำไมแม่ ถ่ายคลิปขายของไง ขายของไอจีไง
มื้อเย็นแบบนี้หิวเมื่อไหร่ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะแค่เปิดแอปพลิเคชันไลน์แมน
ตอนนี้เขามีไลน์แมนคนละครึ่งลดหนึ่งร้อยเทียมทานอิ่มสถาน

มีร้านเยอะมากนะคะกว่าหกหมื่นร้านทั่วไทยเลย
วันนี้ทีมงานเราก็สั่งอาหารกับไลน์แมนมีมาไหมฮะ
มีไหม มีเมนูอะไรบ้าง

เดี๋ยวก็มาส่ง เดี๋ยว เขามาส่งสั่งมาแล้ว อืมเหรอเดี๋ยวเขามาส่งใช่ ไหม จริงป่ะ
มีไหมมีมาส่งไหม อ่านะฮะ นี่ได้ยินเสียงข้างหลังหมดเดี๋ยวมา
ก็สั่งไปแล้วเดี๋ยวก็มาเออนั่นแหละเอาว่าไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามา
วันนี้เราสั่งอาหารมาแล้วอยู่ไหนอะ อ่า มาไหมมาไหมไปดูสิมายัง
มายัง อ่า เปิดไปอาจจะยืนอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้ว เออสั่งไปแล้ว
อาจจะเขาอาจจะมาแล้ว มายังมายัง อ่า ไหนฮะมายัง อ๋อ อ่า ตามหาเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันไปอ๋ออะ
เดี๋ยวว่ากันไปว่ามีเมนูอะไรบ้างแต่จริงต้องบอกว่ามีแบบหลากหลายเมนู
มากมากอะนะคะที่เข้าร่วมคือทุกคนก็ต้องบอกว่าสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
บนไลน์แมนง่ายนะเรียกว่าส่งชัวร์อันนี้คุณไม่ต้องสแกนแล้วก็ไม่จำกัดระยะทาง
โปรโมชั่นสุดสถานสถานแรกค่ะ ใส่โค้ดเข้าไปเลยว่า Real Half R E A L H A L F อันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สูงสุดหนึ่งร้อยบาทสถานต่อนะลดหกสิบบาทสำหรับลูกค้าใหม่แล้วก็คูปอง
ลดค่าส่งเจ็ดครั้งค่ะสูงสุดครั้งละยี่สิบบาทสถานกว่าด้วย หกหมื่น ร้านทั่วไทยอย่างที่บอกไป
ดังนั้นเมนูต่างจะแบบว่ามากมายทีเดียวนะคะ เอาละฮะค่าส่งเนี่ยเริ่มต้นเพียงศูนย์บาทนะ
โมชั่นเนี่ยได้ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้นอกจากนั้นฮะ
ยังสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันด้วยด้วยไลน์แมนวันนี้คุณใช้กับคนละครึ่งได้
กับไลน์แมนเนี่ยตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเมษายนนี้ได้เช่นกันครับ อืม นะครับ
ก็ใครสนใจอย่าลืมนะฮะแค่กรอกโค้ดนะฮะเรียฮาฟนะครับ
รับส่วนลดนะฮะซึ่งไลน์แมนเนี่ยบอกว่าส่วนลดนี้มีจำนวนจำกัด
ด้วยนะครับ งั้นต้องรีบกดเลยนะคะยาวไปถึงนู่นนะ
สามสิบเมษายนนะคะ อ่าไป ครับผม
เดี๋ยวพักโฆษณา เดี๋ยวกลับมาครับ โลชั่นมิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่างใสบริ้งบริ้ง
ตอนนั้นหลายหลายคนส่งกำลังใจให้กับเบลล่าฮะ อ๋ออยู่ข้างหน้านี่ นี่นี่นี่นี่นี่
เบลล่าเบลล่าอ๋อ ก็ส่งกำลังใจกับเบลล่ากันเยอะแยะเลยเนาะ
ก็ตอนที่น้องก็ออกมาประกาศว่าเขาติดโควิดนั่นแหละโควิดสิบเก้า
ทำเอาบรรดาแฟนคลับเนี่ยช็อกไปตามตามกันเลย
เมื่อเบลล่ารานีเขาออกมาแจ้งว่าเออตัวนางเองเนี่ยติด
โควิดสิบเก้านะต้องยกเลิกตารางงานทั้งหมดล่าสุดฮะ
เขาเนี่ยระบุว่าภายหลังจากการตรวจรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางแพทย์ผู้ดูแลเนี่ยได้ลงความเห็นว่า
เบลสามารถกลับไปทำงานได้แล้วค่ะ

ที่ส่งให้เบลตลอดระยะเวลารักษาตัวด้วยนะคะ

เหมือนเขาประกาศเมื่อวันจันทร์ที่แล้วป่ะ

ถ้าสมมุติเราไปตรวจอีกครั้งนึงไม่มีเชื้อ
มันก็กลับมาทำงานได้แล้วอะ

อีกคนนึงที่หลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้
ก็คือคุณเอกสรพงษ์ชาตรีนะคะ
เรียกว่าพอแฟนรู้ว่าป่วยเป็นมะเร็งสมองเนี่ยคือ
โอ้โหหลายคนส่งกำลังใจให้แล้วบางคนก็ใจหาย
ล่าสุดค่ะคุณพรพิมลมั่นฤทัยผู้บริหารค่ายโคลิเซียม
เขามีการเปิดเผยบอกว่าไปเยี่ยมครั้งแรกเมื่อหกถึงเจ็ดเดือนที่แล้วค่ะ

ส่วนตัวเองไม่กล้าจะถามอะไรมาก
ได้แต่โอนเงินค่ายาผ่านทาง
หม่อมกรรมลายุคลณอายุทยา
เพราะว่ายารักษาตกเข็มนึงเนี่ย
ราวหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ

ขณะที่คุณขวัญพิมพ์อับศรลูกสาวของอาสรพงศ์
กล่าวบอกว่าเรื่องข่าวที่ออกมาเป็นความจริงค่ะ
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งได้สักพักแล้ว

แต่ว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยเลยไปเยี่ยมไม่ได้
แต่มีการถามถ่ายอาการผ่านทางญาติญาติ
ก็ทราบว่าน้ำหนักคุณพ่อเนี่ยลงไปหกถึงเจ็ดกิโล อืม

เพราะว่าไม่อยากให้เป็นห่วงนะคะ อือฮึ เนาะ เขาก็บอก วัดก็คือหลังๆไม่พี่คุณเอกคุณสรพงศ์บอกเขาไม่เคยมารับงานเลยใช่ไหมล่ะก็เลยบอกว่าไปสร้างเนี่ยพุทธจารย์โตองค์ใหญ่ๆ

เด็กอะเมื่อก่อนก็จะมีโฆษณาหนึ่ง

คือแกข้ามแกข้ามถนนอะ

ข้ามถนนเสร็จปุ๊บแล้วมีรถวิ่งมา

แล้วชีวิตส่วนใหญ่คือจะไปสร้างพระเขาสร้างพระองค์ใหญ่ไง
คือชื่อชาตรีก็คือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนี่แหละ อ๋อ
ก็คือชื่อของท่านมุ้ยมาเป็นชื่อในวงการใช่ไหมคะใช่

รู้สึกถ้าจำไม่ผิดคุณสุรพงษ์โป่งมณีเป็นคนตั้งให้ อืม อืม
เมื่อก่อนยังเห็นมาออกรายการบ้างเห็นถ่าย
ออกราคาไหมอะเคยค่ะเคยเมื่อก่อน เหมือนล่าสุดก็เหมือน
แล้วเล่นช่องเจ็ดก็ยังเล่นอยู่นะคะ ก็ไม่เล่นนะเขาไม่ได้
เล่นอะไรนานแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้เขาก็รักษาตัวจนวันนี้
แต่หนูเคยไปว่าเป็นยังไงตอนถ่ายสกรูปที่วัดเนี่ยที่ที่ที่
พี่เอกเขาสร้างหมดเลยอะก็แบบในวัดหูสวยมากคุณแม่ใหญ่แบบ
ซึ่งวันนี้คุณหมอเขาออกมาพูดอย่างนี้
ทางนายแพทย์สมศักดิ์อธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าไอ้เนื้องอกใน
สมองก็คือเนื้อเยื่อที่เกิดจากการเจริญเติบโตอย่างผิด
ปกติของเซลล์สมองซึ่งเนื้อเยื่อต่างแล้วก็ต่อมต่าง
บริเวณในรอบเนื้อสมองเนี่ยจะเกิดความผิดปกติทางระบบประสาท
หมดเลยอันนี้แหละเพราะฉะนั้นว่ามันเราอาจจะไม่ค่อยได้ยิน
เยอะสำหรับมะเร็งสมองนะฮะโดยจะเกิดอาการจะแสดงขึ้น ทั้ง
ขนาดอันดับหนึ่งขนาดนะแล้วก็ตำแหน่งที่เกิดเช่นถ้าสมมุติ
วันนี้จุดเริ่มต้นของคนที่มีอยู่ดีเฮ้ยทำไมแขนขาเราอ่อน
แรงจังเลยวะ ไม่ว่าจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะสมมุติแขนอ่อน
แรงขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งหรือคุณเริ่มมีอาการชัก อาการ
ชักเนี่ยหรือเฮ้ยพฤติกรรมอยู่ดีน้ำลายที่น้ำลายยืดหรืออะไร
ควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ อาการทางสมองเนี่ยคือ
สังเกตง่ายคือเวลาที่เราเราเดินเนี่ยบางทีเราจะเดินไม่
ตรงเสียการทรงตัวนะฮะ ขาแขนขาบางข้างเนี่ยอ่อนแรงแล้วแต่ข้าง
ไหนหรือบางคนอาจจะเป็นทั้งสองข้างนะฮะเวลาพูดเนี่ยพูดไม่
ชัดก็มีเวลาพูดออกไปเนี่ยคือฟังมาได้คือฟังได้แต่
ตอบออกไป พูดได้เป็นภาษา หรือพูดออกไปได้เป็นภาษาแต่ฟังไม่ได้เหรอ
กลับมาฟังไม่รู้เรื่องอืมหรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่จะ อยู่ที่ว่าไปอยู่ที่จุดไหน
อยู่ที่จุดไหนอ่าไปขยายตรงจุดไหนไปเกิดขึ้นตรงจุดไหน ซึ่ง
บอกว่าไอ้มะเร็งสมองเนี่ยหรือเซลล์มะเร็งเนี่ยมันอาจ
จะเริ่มจากต้นจากจะเริ่มต้นที่บริเวณสมองแหละหรืออาจจะ
เกิดขึ้นที่อวัยวะอื่นก็ได้แล้วมันกระจายเพราะอย่าลืม
ว่ามะเร็งเนี่ยมันคือการกระจายเข้าสู่สมองก็ได้เนื้อ
งอกที่เป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยแล้ว
ก็เขาบอกว่าอย่างรวดเร็วควบคุมยากแล้วก็มีโอกาสที่
จะกลับมาเป็นได้อีกทุกครั้งในการรักษาอันนี้คือเขาบอกว่าเฮ้ยเรา
เริ่มดูอาการของตัวเองแล้วก็เช็คสุขภาพมันสำคัญที่
สุดนะตอนเนี้ย เนาะ อืม นะ อ้าวโอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของ น้อง
กันนะเป็นศิลปินตัวน้อยนะครับคือคุณพ่อของน้องเนี่ย
เสียชีวิตนะครับแล้วตัวน้องเองเนี่ยก็เหมือนกับออก มามา มาเล่นกีตาร์ เนี่ยนะฮะ อะลองดู วัน นี้ ฉัน เพิ่งมี เวลา
แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด
พ่อ จับมือพ่อ
เป็นให้พ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมก็ไม่รู้ว่า พ่อกันจะยังได้ยินอยู่ไหมนะครับผมก็

ทรงจำเก่าก็ยังงดงาม
นี่แหละครับก็ นี่คือน้องกันนะฮะน้องกันชนะเดชนะครับ
ก็เป็นศิลปินเปิดหมวกนะครับ

คือคุณพ่อของน้องเนี่ยนะฮะก็คือคุณพ่อฉัตรชัย
เสียชีวิตนะครับหลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาล
ตัวน้องเองเนี่ยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าไม่อยากให้วันนี้มาถึงเลย
แต่พ่อเคยบอกนะว่าให้ผมเนี่ยอยู่กับความจริง
และขอทำให้พ่อครั้งสุดท้ายด้วยการหาเงินจัดงานศพ
พ่ออืมคือกันเนี่ยนะฮะ
ก็เหมือนกับฝึกร้องเพลงแต่ห้าขวบนะครับ
งานเล่นดนตรีเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อนะครับ
สำหรับคนที่อยากช่วยเหลือน้องกันก็

เนี่ยนะฮะอ่านี่นะครับอืมแต่จริงจริงอะ
น้องเขามีพี่นะ น้องเขามีพี่อีกสามคนหรือสองคน
ผมจำไม่ได้ประมาณสามคนอย่างเงี้ย อืม อืม อ่าโอเคนะครับน้องกันก็
น้องเป็นเด็กน่ารักนะครับ อืม สู้สู้ นะเบรกกันสักครู่ฮะ
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ
ไปดูคุณเจนี่ค่ะเขาบอกว่าเข็ดแล้วนะเลี้ยงลูกเหนื่อยมาก
เบรกก่อนเพราะมีคนไปถามคุณเจนนี่ว่าแบบมีคนที่สองต่อไหม
อะไรอย่างเงี้เพราะว่าคุณเจนนี่อันพาดณป้อมเพชรจริงต้องบอกว่า
หุ่นเป๊ะมากจริงเป็นคุณแม่ที่หุ่นกลับมาแบบ มีลูกปุ๊บ
พอน้องคลอดปั๊บโอ้โหคุณแม่เรียกว่าหุ่นกลับมาเป๊ะปังสวยแล้วแบบสวยไม่ส่างจริง
หลายคนก็เลยแอบเชียร์ว่าให้มีน้องคนที่สองไหม
ปรากฏว่าคุณเจนนี่ตอบชัดเจนออกมาบอกว่าโปรเจกต์ลูกคนที่สองพับเก็บไปก่อนนะคะ
มันเหนื่อยจริงกับการที่จะดูแลเด็กคนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสองปียังไม่ได้ถ่ายละคร
มาก็คือลูกสลับกับปั๊มนมไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย
ทุกวันนี้งีบตอนกลางวันลูกก็จะถือไมค์มาร้องเพลงเอลซ่าใส่หู
เจนเองก็ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองเลยคุณเจนนี่บอกแบบนี้
ก็ไปถามถึงเรื่องคดีความที่มีคนมาบูลลี่ลูก
คุณเจนนี่บอกว่าจริงมันเป็นคนกลุ่มเดียวกลุ่มเดิมที่ทำมานานแล้ว

แต่วันนี้พอเรามีลูกก็รู้สึกว่ามันไม่สมควรหรือเปล่า
ให้ตำรวจเป็นคนพิสูจน์เจนไม่ใช่คนที่จะไม่ยอมหรืออะไร
ผิดว่าไปตามผิดแม่ไม่รู้จะพูดอะไร
ถ้าทำลูกก็คือจบทำตามกฎหมายคุ้มครอง

นางใช่เล่นกับน้องกรัฟไงกรัฟกำเนิดพลอยไง
เราไปกันที่คุณนัทมีเรียกับคุณอ้ำอธิชาติ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขาก็แบบว่าโอเคละ
เลิกไปถามเขาได้แล้วว่าจะมีลูกหรือเปล่าไม่มีแล้วล่ะ
นางก็ไปเอาลูกของผู้จัดการคุณนายนัทมาเลี้ยงไงน้องฟ้าโปรด
ลูกสาวที่เกิดจากอาปีปานอ่อนก็

ขณะที่น้องฟ้าป่วนมาก้มกราบ
พร้อมทั้งมอบพวงมาลัยให้คุณคุณไอ้นัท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

โปรดติดตามตอนต่อไป